เรื่องนี้สายไหมต้องรอดเกี่ยวกับการไปศัลยกรรมค่ะ

คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องการศัลยกรรมนี่
บางคนก็จะบอกว่าทำแล้วเหมือนกับถูกลอตเตอรี่
ถ้าทำดีนะอันนี้ตรงหน้าผาก
เน่าแล้วแบบเป็นแผลกว้างแบบนี้เลยคุณผู้ชม

แต่สุดท้ายหมอขอจบที่สองหมื่น

ต้องรักษาตัวอีกโอ้โหมีหลักปีนะคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือคุณแป้งเราเรียกแบบนี้ละกันค่ะ
คุณแป้งร้องผ่านทางเพจสายไหมต้องรอด

คลินิกดังเลยที่นนทบุรีที่บอกว่าจ่ายเงินไป สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หลังจากศัลยกรรมมาปั๊บเนี่ยโอ้ดูสิเนี่ยจะไปย่อหน้าผากนะ
ศัลยกรรมมาสองวันปั๊บปวดแสบปวดร้อน
หมอหมอขอเปิดผ้าพันแผลดูได้ไหม
แล้วพอเปิดดูปุ๊บไอ้ที่ปวดแสบปวดร้อนมันเป็นแผลเน่า
พอติดต่อไปคลินิกบอกว่าจบเรื่องที่สองหมื่นได้ไหม
แล้วเดี๋ยวจะฟ้องร้องเธอด้วยคุณแป้งบอกว่าโห
จะมาฟ้องรองฉันเรื่องอะไรบอกถ้าเกิดคุณแป้งไปเอ่ยชื่อคลินิกไง
ลินิกได้รับความเสียหายเดี๋ยวจะฟ้องร้อง
เอ้าก็ในเมื่อคลินิกคุณทำมาแล้วหน้าผากฉันเน่าแบบนี้

ตัวมาจะครึ่งปีแล้วนะค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วก็อยากได้ความยุติธรรมด้วย ก็คือมันมีอาการปวดคลื่นไส้เราก็เลยขอแกะออกก่อน พอแกะออกมามันก็เป็นหนองแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแผล
ก็เริ่มติดเชื้อมันเริ่มเน่า การรักษาก็คือว่าคนไข้อะซื้อยาฆ่าเชื้อมาทานเองดูแลตัวเอง เพราะว่าแถวที่ที่ละแวกที่อยู่อะไม่มีที่ไหนเขารับเคสอะค่ะคนไข้ก็เลยโทรไปแบบว่าขอขอให้ชดใช้ค่าเสียหาย เอ่อแล้วคน ค่ะ
น้ำมันมันก็ไม่ได้แล้วขอแค่ว่ารับผิดชอบรับผิดชอบเยียวยามันก็ไม่เกิดการฟ้องร้อง
แลรับผิดชอบในที่ในหน้าที่นะก็คือว่า ให้มันสมดุลกับความเป็นจริง
สมมุติว่าเราหมดค่ารักษาไปหลักล้านหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็ต้องจ่ายตามความเป็นจริง
ไม่ใช่คุณจะให้แค่หมื่นห้าแล้วคุณบอกให้จบคือฉันรับผิดชอบแล้วอะซึ่งมันไม่ถูกอะมันไม่ยุติธรรมอะ
ก็เข้าใจเธอนะ ถ้าเกิดว่าเธอต้องจ่าย ค่ารักษาตัวเองอะเป็นหลักแบบหลักแสนหลักล้านอะ อืม
แล้วคลินิกจะมาจบที่แบบหมื่นห้าสองหมื่นแบบนี้เธอไม่โอเคหรอก
แล้วล่าสุดนี่เห็นว่าไปปรึกษาคุณหมอมานะ คุณหมอคนอื่นว่าแบบเออคุณหมอขาแผลตรงนี้มันจะทำให้หาย ครับ
มันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เพราะว่านี่รักษาตัวมาห้าเดือนแล้วนะ
หมอบอกว่าต้องใช้เวลาอีกสองปี แล้ว คิดดูสิสภาพผู้ หญิงอะคือเธอเป็นคนสวยด้วยนะโอ้โ ฮ ค่ารักษา
แล้วเวลาแบบส่องกระจกดูคือต้องเห็นหน้าตัวเองเป็นแบบนี้ มันนอกจากแผลทางกายแล้วเรื่องแผลทางใจอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ทางแพทยสภาเนี่ยชี้แจงว่ากรณีนี้แม้ว่าในคลินิกหรือว่าตัวเครื่องมือจะสะอาดขนาดไหน
แต่ว่าทุกคนเลยนะคุณผู้ชมมีโอกาสติดเชื้อเพราะว่าเชื้อ โรคอีกมากมายเนี่ยมันปะปนอยู่ในอากาศนี่แหละ อืม
ดังนั้นอย่างที่บอกไงว่าโอ้โหบางทีไปทำศัลยกรรมเราเห็นว่าหมอคนนี้ดีขณะไปทำคนเดียวกันกับหมอที่รีวิวว่าสวย
คนที่เขาบอกว่าดีผลลัพธ์ของเราอะมันอาจจะออกมาไม่เหมือนเคสที่เขาว่าดีเขาว่าสวยก็ได้
แล้วแพทยสภาบอกด้วยตามหลักการแล้วเนี่ยคลินิกควรที่จะรักษาคนไข้ให้ยาฆ่าเชื้อ
หรือว่าจะต้องผ่าตัดให้ใหม่ต้องให้ความเป็นธรรมต้องดูแลผู้ป่วยให้ความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ด้วย
นี่รู้ไหมเวลาเราคุยกับคุณแป้งแล้วเนี่ย
เมื่อวานไปที่คลินิกคลินิกด้วยนะ

คลินิกอยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดอะค่ะ

ใช่มองไม่เห็นข้างในหรอกโทรไปหา

เมื่อวันเสาร์เมื่อวันอาทิตย์ยังเปิดอยู่
แต่เมื่อวานที่ไปไม่รู้ว่าจะเกี่ยวไหม

ทำการอะไรอย่างนี้เราไม่แน่ใจไง
แต่คนเขาบอกว่าทำไมวันอาทิตย์ยังเปิดเลย
ทำไมวันจันทร์ปิดล่ะหรือเป็นวันหยุดประจำคลินิกอยู่แล้ว